แบบนี้เพราะว่าที่จะพาไปดูเนี่ยนะมันเป็นต้นมะพร้าว
แต่ต้นมะพร้าวปกติแล้วเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะต้นมะพร้าวมันหงิงงอลักษณะรูปร่างคล้

แต่ตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ลูกมะพร้าวมันออกลูกมาเป็นผลมะพร้าวเนี่ย
แต่ผลมะพร้าวเนี่ยมันไปเหมือน มะละกอหรือกล้วยหรืออะไรก็ไม่แน่ใจ
ไปช่วยกันดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมว่ามะพร้าวออกลูกเป็นอะไรกันแน่
โอ้มะพร้าวก็ต้องออกเป็นมะพร้าวดิ

มะละกอเอ๊ะเหมือนกล้วยเหมือนกันนะ ใช่เอ๊ะโอ๊ยไม่ค่อยเข้าใจคุณ กล้วยเหรอเป็นเครือเลยอะ
คุณช่วยดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วยกันดูหน่อยว่ามันออกลูกออกผลมาแบบนี้

มันคือต้นมะพร้าวแล้วเป็นต้นมะพร้าวแปลกด้วย
อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบแปด
หมู่ที่แปดตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณตากองแก้วเมืองมุนอายุเจ็ดสิบปีนะคะ
คุณตาเล่าให้ฟังบอกว่าตาเนี่ยปลูกมะพร้าวมาแปดปีแล้วนะ
ก็เพิ่งจะออกลูกมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
ปีที่แล้วที่ออกลูกมาเนี่ยมันก็ปกติดีนะ
แต่พอมาปีนี้เอ้าทำไมมันออกลูกมา
มันคล้ายกับมันไปสมกับมะละกอหรือเหมือนกล้วยเป็นหวี
ยังไงก็ไม่รู้เป็นเครือแล้วก็ออกมาเยอะด้วย
แล้วก็นับไปนับมานะมันออกมาเยอะมากดกมากเลย
ร้อยถึงห้าร้อยลูกเลยทีเดียว
โอ้โหคุณตาบอกอีกด้วยบอกว่ามะพร้าวต้นนี้มันมีชื่อพันธุ์นะ
มะพร้าวหนึ่งร้อยหน่วยก็เลยนำมาปลูกไว้บริเวณหลังบ้าน

ใช่แล้วคุณตาก็คิดว่าอาจจะเป็นการผิดพลาด
ในเรื่องของภาวะภัยแรงหรือเปล่าหรือว่าการขาดปุ๋ยหรือเปล่า
ก็เลยทำให้ลูกของมะพร้าวมันมีลักษณะลีรียาวออกมาแบบนี้
แล้วมันก็แตกต่างจากลูกมะพร้าวทั่วไปที่เคยเห็นกันนะคะ
งานนี้โอ๊ยพอคุณตาเขาไปบอกชาวบ้านบอกเพื่อนบ้าน
แม่ชาวบ้านเพื่อนบ้านรู้ข่าวถึงความแปลก
แห่กันมาเลยมาขอดูหน่อยไม่เคยพบเคยเห็นเกิดมา
มะพร้าวออกลูกมาหน้าตาแบบนี้
ก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลกมากนะคะ
คือเสียงลือเสียงเล่าอ้างชาวบ้านก็วิ่งมาดูกัน
เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นการมาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า

ทั้งสี่ตำบลเขาช่วยกันนำเอาไม้ท่อนตะเคียนที่จมอยู่ในในน้ำ

หลังจากที่ทำการขุดลอกหนองเหล็งทรายเนี่ย

ก็มีทั้งท่อนเล็กท่อนใหญ่

แล้วท่อนมันเริ่มเทิมขนาดนี้คุณผู้ชมครับ

เขาบอกว่าไม้ตะเคียนทองเหล่านี้ชาวบ้านเขาว่ากันว่า
เคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านเข้ามาแล้ว อุ้ย
ชาวบ้านเขาก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสารานี้ขึ้นมา
แล้วก็นำไม้ตะเคียนทองมาไว้ที่นี่
เพื่อให้หลายคนที่เขามีความเชื่อเรื่องนี้เดินทางมากราบไหว้กัน
งานนี้ทำยังไงดีเอาให้เป็นกิจจะลักษณะแล้วกัน
ตั้งโต๊ะบูชาเลยทำป้ายติดไว้ด้วยว่า
เจ้าแม่ตะเคียนทอง พร้อมกับคาถาบูชาก็มี อืม
เผื่อใครมาแล้วไม่มีคาถาบูชาไม่รู้จะท่องยังไง
ก็มาอ่านแล้วก็ท่องตามได้และเขาเชื่อว่า
เหล่าบรรดา ท่อนตะเคียนทองเนี่ยนะครับมีเจ้าแม่เนี่ยสิงสถิตอยู่
แล้วก็คอยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านจริงไม่จริงไม่รู้
อันนี้มาให้ดูเพราะเป็นความเชื่อ
ยังไงซะผมบอกแบบนี้แล้วกันนะฮะ
มันคือความเชื่อนอกระบบ เราควรจะต้องใช้
วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย ถูกต้อง